นครปฐมก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ

ท่านจะนำสิ่งของไปช่วยเหลือคนเดือดร้อนเนี่ยได้

นครปฐมมีหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอนำโจ๊กหมูกับอาหารกล่องไปแจกให้กับชาวบ้าน
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาล

เพราะมองว่ามันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ครับ เขาก็ทำนะครับเทศบาลเอาไปแล้วไปแจกที่ไหน อ้าวแล้วที่มารอ ไอ้ที่ยืนรอนะที่ยืนรอ เออ ไม่แล้วที่หนูยืนรอกันไม่ได้กิน คืออย่างนี้เขาเขาจริงๆตามกฎหมายมันจะ

คือทางเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลที่มานำของไปแล้วก็ได้ชี้แจงกับทางเจ้าของนะฮะที่เขาเอามาแจกแล้วก็ชาวบ้านด้วยที่บอกว่าแล้วมายืนรอนี่ทำไงอะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เดี๋ยวไปแจกในชุมชน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
แต่ว่าทางคนที่เขามารอหรือว่าทางคนที่เขานำมาแจกเขาก็อ้าวแล้วที่ยืนรอกันนะ ใช่เขายืนรอกันอยู่ตั้งนานอะไล่เขากลับ ครับ ก็เป็นหญิงสาวที่เตรียมโจ๊กหมูสองร้อยห้าสิบถุงข้าวกล่องห้าสิบกล่องมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า นะครับเขามาแจกที่หน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์พระ

เนี่ยนะฮะที่เราตรวจสอบไปด้วยนะครับเจ้าของ เฟซบุ๊ก ได้ร่วมกับเพื่อนนำโจ๊กหมูกับอาหารกล่องไปแจกชาวบ้านแจกมาตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนนะ แล้วก็เนี่ยเมื่อวานเนี้ยก็เพิ่งมาถูกยึดไปตรงเนี้ย หญิงสาวคนนี้ได้ไลฟ์ เฟซบุ๊ก เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งใจจะเอาของไปแจก แต่คนที่มารอกลับไม่ได้ คนที่ไม่ได้มาแล้วอยู่ที่บ้านกลายเป็นได้
วันนี้เราได้ให้โจ๊กทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ถุงกับทางเทศบาลจังหวัดนครปฐมไป เขาเอาไปแจก นะคะ
สิ่งที่เรารู้สึกสะเทือนใจคือ คนมารอไม่ได้กิน แต่คนที่เขาไม่ได้รอเขานอนอยู่บ้านแล้วเขาได้กิน ไม่ได้บอกว่าคนที่นอนอยู่บ้านได้กินแล้วมันผิดนะคะ ไม่ได้มีอะไรผิด
แต่เรารู้สึกสงสารคนที่เขาอะมานั่งรออากาศร้อน เขาคงจะรู้สึกว่าวันนี้เขาจะได้อิ่มท้องหนึ่งมื้อเขาถึงได้มานั่งรอที่นครปฐม ก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็ ขอโทษ ที่ไม่สามารถ ทำ

ยาได้ แล้วก็ขอโทษ
คนที่มานั่งรอที่ไม่สามารถแจกได้จริง

แต่เพื่อความถูกต้องครับวันนี้นางสาวกัญญนัท
ทำเรื่องขออนุญาตจากทางเทศบาลที่จะได้เดินหน้าในการแจกอาหารช่วยเหลือชาวบ้านต่อ
แล้วยืนยันว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการในการป้องกันอย่างดี
ตรวจวัดอุณหภูมิเว้นระยกเว้นระยะอะไรพวกนี้นะครับ
เราเป็นประชาชนคนคนไทยที่มาสร้างความดี ควรที่จะมาช่วยเราจัดการแต่ไม่ใช่มาจัดการเราเสียความรู้
ไหมเสียความรู้สึกเราเหมือนกับว่าเรากำลังถูกล้อม
ค่ะวันนี้มาขออนุญาตค่ะมาขออนุญาตให้ผูก

นายศรีศักดิ์สังเฉยประหลัดเทศบาลนครนครปฐม
ยืนยันว่าไม่ได้ไปล้อมจับกลุ่มนะครับ
เพียงแต่เจ้าหน้าที่ไปแนะนำให้รักษาระยะห่าง
แต่เมื่อวานนี้ที่ไปบริจาคไปมอบสิ่งของกันเนี่ย

ทางเทศบาลก็พยายามไปช่วยเหลือจัดระเบียบให้แล้ว
แต่มีคนมารอรับประมาณเจ็ดแปดร้อยคน
เจ้าหน้าที่ดูแล้วอาหารเนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบถุง

จะพานางสาวกัญญนัทไปแจกอาหารในชุมชนแออัดแทน
จะได้เข้าถึงพื้นที่ด้วยเข้าถึงบ้านของผู้คนที่เดือดร้อนด้วย
เป็นการเดินแจกตามบ้านแทนตั้งจุดตรงนั้นที่คนมาเยอะเหลือเกิน
นางสาวกัญญนัทตอนนั้นก็บอกว่าเข้าใจสิ่งที่เจ้าหน้าที่อธิบาย
แล้วก็เห็นด้วยแต่พอชวนไปด้วยเธอบอกว่าไม่ไป
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเธอบอกว่าเธอเหนื่อย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีภาพให้เห็นเนี่ยฮะ
ว่าเนี่ยเขาเข้าไปแจกอย่างนี้ฮะโจ๊กหมูกับข้าวกล่อง
กันจนถึงสองทุ่มเมื่อวานนี้ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานด้วย
ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยยืนยันว่าการจะแจกสิ่งของต่างยังต้องมาขออนุญาตเจ้าหน้าที่
แล้วเดี๋ยวจะแจกบัตรคิวแล้วก็เว้นระยะห่างให้มารับของกัน
บกลุ่มเพียงแต่ว่าเป็นการแนะนำกันนะครับเพราะว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย หลักการที่เราจะช่วยไม่ให้ระบาดคือการรักษาระยะห่างเราก็พยายามจัดระเบียบ ทางเจ้าที่ทางปกครอง เอ่ยอะไรเอ่ยนะเขาจัดแล้วแต่ว่าคนเยอะคนประมาณเจ็ดแปดร้อยคนผมก็บอกคุณเฟิร์นว่าอันนี้ เดี๋ยวเราช่วยบริหารจัดการ ผมจะพาคุณเฟิร์นไปบริจาคในชุมชนแออัด
ซึ่งจะตรงตัวเลย โดยที่ไม่มีคนมาแออัด
เราเดินไปแจกตามบ้านเลย นะครับซึ่งซึ่งซึ่งคุณเฟิร์นก็โอเคเห็นด้วย
ส่วนนางสาวกัญญนัทเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะเดินหน้าแจกที่เดิมนะครับ
หน้าวัดพระปฐมเจดีเพราะขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะ
พรุ่งนี้สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเดี๋ยวทางเทศบาลเขาจะไปอำนวยความสะดวกให้ด้วย